สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศ
ดูกันได้ทุกเพศทุกวัยไม่ใช่เฉพาะแค่คอบอล
และในวันนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับอาวุธลับคู่ใจของนักเตะทัพช้างศึก
เป็นรองเท้าสายสปีดที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่งของโลก
รองเท้าสตาร์ทเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่ามีคู่เดียวนะครับ
จริงแล้วเนี่ยนักฟุตบอลเนี่ยควรจะต้องมีอย่างน้อยก็คือสามประเภท
และเทคนิคการ control บอลจากนักฟุตบอลทีมชาติไทย
ไทยหนึ่งครับ ทั้งหมดนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมศักดิ์สิทธิ์แท่งทองครับ
เวลาดีๆ สิบเอ็ด โมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ
เรื่องราวนะฮะฟุตบอลไทยนะครับทั้งในสนามนอกสนาม
หาชมได้ที่นี่ที่เดียวครับ
แต่ก่อนที่เราจะไปเจอเรื่องดีในวันนี้นะครับ
ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปอัปเดตข่าวสารนะครับ
เกี่ยวกับฟุตบอลไทยตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
อัปเดตข่าวที่เป็นไฮไลท์รอบสนามฟุตบอลไทยในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
เริ่มจากข่าวแรกกับฟุตซอลทีมชาติไทย
หลังคว้าแชมป์รายการฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนครั้งล่าสุดที่ผ่านมา
ขยับขึ้นมาอยู่ที่อันดับ สิบห้า ของโลก

แทนที่ทีมชาติญี่ปุ่นคู่ปรับตลอดการของเราลงไปได้
ส่วน สาม อันดับแรกของโลกยังคงเป็นของทีมชาติบราซิล
ทีมชาติสเปนและทีมชาติรัสเซียตามลำดับ

ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมฟุตซอลทีมชาติไทยเราด้วยนะครับ
ส่วนใครที่ติดตามข่าวสัญญาฉบับใหม่ของการคุมทีมชาติไทยของโค้ชซิโก้

ทางด้านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ได้ออกมาเผยถึงสัญญาฉบับใหม่แล้วว่า

ที่มีโค้ชซิโก้และทางสมาคม

เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนทั้งประเทศ

มาอัปเดตให้กับทุกคนกันต่อไปอย่างแน่นอนครับ

จะถ่ายทอดสดให้แฟนบอลได้ลุ้นและเชียร์กัน

ตั้งแต่เวลาหกโมงครึ่งเป็นต้นไป

คว้าแชมป์รายการนี้กันด้วยนะครับ

อิ่มหนำสำราญกันไหมครับกับเรื่องราวดีนะฮะ

ตามไปหาข่าวสารทั้งในทั้งนอกสนาม

วันนี้ผมจะพาไปพบอีกหนึ่งเรื่องราวนะฮะ
ที่ผมเชื่อว่าน่าสนใจไม่น้อยทีเดียว

อาวุธคู่ใจของเหล่านักเตะ

ช่วงหน้าฮะกลับมาเราได้พบกับ

สามอาวุธคู่ใจของนักเตะทีมชาติไทย
ที่พาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ เอ เอฟ

เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ